เกิดปัญหาลูกเขยเนี่ยโกรธแม่ยาย
ก็เลยเอาปืนไปยิงแม่ยายเนี่ยตายคาบ้านเลยนะฮะ
เพราะว่า แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกเขยบอกว่าแม่ยายเนี่ยคอยยุแยงตลอดเลย

เขารู้สึกว่าเอ้ยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องก็เลยควงปืนไปปิดบัญชีแคนครับ
นี่คือสภาพศพของแม่ยายที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกัน
ในการห่อคลุมร่างกายเพราะว่าโดนยิงตายบริเวณแถวๆประตูห้องครัวนะฮะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงครับ
ตำรวจสภแม่ระมาดพร้อมกับเจ้าหน้าที่เดินทางไปที่บ้านหลังนี้
ศพของแม่ยายนอนตายอยู่ตรงประตูตรงนี้ครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะมีข่าวเศร้าเกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงสี่ทุ่มเมื่อวานนี้เอง
ตรวจสอบภายในบ้านครับพบศพนางพิงอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วเขาบอกว่าตอนที่ไปถึงตอนแรกนะครับคุณมิ้นคุณผู้ชม

กันตามความเชื่อเหมือนมีห่วง เหมือนยังมีห่วงอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ยอมหลับตา
ครับ แล้วก็สวมชุดนอนสีน้ำเงินแบบคลุมทั้งตัวนะฮะโดนยิงเข้าไปเนี่ยเข้าร่างสองนัดลำคอหนึ่งหน้าอกอีกหนึ่ง สิ้นใจตายตรงนั้นเลยครับ ค่ะอืม
ใกล้กันไปเจอปลอกกระสุนปืนพกสั้นขนาดเก้ามมมีอยู่สองปลอกตกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
สอบถามนางสาวณัฐฐาพรครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นลูกสาวของผู้ตาย
เธอก็นั่งร้องไห้กอดศพของแม่แล้วบอกว่า
คนที่ก่อเหตุยิงแม่ของเธอจนตายเนี่ย ก็คือผัวของเธอครับ
บุกเข้าบ้านมากลางดึกแล้วยิงแม่ตายต่อหน้าของเธอครับ

แม่ผัวไม่ถูกกับลูกสะพ้าย
แต่เหตุการณ์นี้คือแม่ยายกับลูกเขยไม่ลงรอยกัน
แล้วลูกเขยเนี่ยเก็บความแค้นไว้ถึงแปดปี
ตัดสิน ใจยิงแม่ยายตายและขับรถหลบหนีไปครับ ค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
ใช้เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนางพิงเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
เพื่อนบ้านก็ทยอยเดินทางมาร่วมงาน
เราได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายเพิ่มเติมเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนที่จะถึงเวลาตอนช่วงสี่ทุ่ม
ที่ผัวฉันเนี่ยเอาปืนมายิงแม่ของฉันจนตาย
ตอนเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยเธอกับ นายทศพลคนก่อเหตุทะเลาะกันครับ
ทะเลาะกันที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุประมาณแค่หนึ่งกิโลเมตร
ทะเลาะกันเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ต่อไม่ไหวและตอนนั้นต่างฝ่ายต่างอารมณ์ร้อน
เธอตัดสินใจครับ ออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วกลับมาที่บ้านแม่มานอนกับแม่
ทะเลาะกันหลายเรื่องครับเธอบอกว่า หนูก็เล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็ถามว่าแล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรเธอบอกไปเลยว่าโอ้มันเยอะมากแม่
ทะเลาะกันสารพัดเรื่องเลยอะ สามทุ่มครึ่งคนในบ้านหลังนี้ก็เข้านอน
มีผู้หญิงอยู่กันสามคนครับก็คือผู้ตายนางพิงนะฮะ
แล้วก็ตัวของลูกนางพิง คุณณัฐฐาพร แล้วก็หลานสาว อายุสี่ขวบ
หลานสาวอายุสี่ขวบเนี่ยก็คือลูกของคุณณฐาพรนั่นแหละครับ
ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงช่วงสี่ทุ่มคนก่อเหตุคือนายทศพลเนี่ยนะฮะ
ขับรถยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วปีนกำแพงรั้วข้ามเข้าไป
ตะโกนเรียกชื่อ เรียกชื่อเมียแล้วก็เรียกชื่อแม่ยาย พากันเดินออกมา
ไม่ทันไรครับทศพลเอาปืนที่พกมาเนี่ยยิงระยะประชิดตัวสองนัดซ้อน
แม่ล้มลงแล้วก็สิ้นใจตายครับ
หลังจากนั้นทศพลวิ่งหนีออกมา
แล้วก็ขับรถยนต์หลบหนีไป
สาเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะเกิดจากความโกรธแค้นครับ
เป็นไปได้ว่านายทศพลคงจะโกรธและไม่พอใจที่แม่ยายก็คือนางพิงเนี่ย
คอยยุให้ลูกสาวเนี่ยเลิกกับนายทศพล
ปีนะครับ ที่เธอคาดการณ์ว่าทศพลเนี่ยน่าจะโกรธสะสมความแค้นไว้นานเลย แปด
ปีที่ผ่านมาเนี่ยสองคนนี้ไม่ลงรอยกัน
แม่ยายกับลูกเขยทะเลาะกันอยู่บ่อยครับ
และอาจจะมีช่วงจังหวะที่ทศพลเนี่ยแอบมาติดกล้องวงจรปิด
แบบอุปกรณ์ที่มันจับเสียงพูดได้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
คือถ้าหากว่าดูผ่านมือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีกล้องบางประเภท
คนอยู่ในบ้านพูดอะไรเราดูผ่านมือถือเราก็จะได้ยิน
ก็เป็นไปได้ว่าทศพลคงจะมาติดกล้องวงจรปิด
เพื่อดูความเป็นไปและความเคลื่อนไหวต่าง
เลยได้ยินทุกอย่างที่แม่ลูกเขาคุยกัน
แล้วมันก็มีประโยคที่อาจจะไปบาดใจของทศพลว่า
พอแม่ยายบอกว่าถ้าทะเลาะกันขนาดนี้ก็เลิกกันไปเถอะ
ทศพลก็เลยฟิลขาดมาก่อเหตุ

แต่แม่หนูให้หนูกับเขาอะถ้าเลิกได้ก็เลิกไปเลย
แล้วตอนเย็นเขาก็เปิดดูกล้องวงจรนะคะ
เขาก็ได้ยินที่แม่พูดแบบนี้ค่ะ อ๋อ

ใช่แล้วก็เขาก็คิดว่าที่หนูเลิกกับเขาเนี่ย
เพราะว่าแม่เป็นคนบอกเป็นคนใช้ให้เลิกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาไม่ค่อยถูกกันนานแล้วนะคะ

ขยายความสิ่งที่ลูกสาวผู้ตายบอกว่าไม่ถูกกันหลายเรื่อง
นอกจากจะไม่ชอบหน้ากันแล้วมันมีเรื่องอะไรอีก
ปรากฏว่าตรวจสอบย้อนกลับไปครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยทศพลเนี่ยเคยออกเงิน ห้าหมื่น กว่าบาท
ช่วยค่าปลดหนี้การจำนองบ้านให้กับแม่ยายก็คือผู้ตายนั่นแหละครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทวงบุญคุณกัน
เพราะว่าแม่ยายติดเงินของลูกเขย ห้าหมื่น กว่าบาท

คราวนี้เลยมองหน้ากันไม่ติด
บวกกับว่าแม่ยายเนี่ยหลังๆมาทำงานที่กรุงเทพมาเป็นแม่บ้านประมาณครึ่งปีแล้วนะครับ
หาเงินไปใช้หนี้ ห้าหมื่นกว่าบาทก้อนนั้นน่ะ ค่ะ
ทวงดีนักก็โอเคเดี๋ยวฉันมาทำงานหาเงินใช้คืนให้
จะได้กลับบ้านไปครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว
กันยาแม่ยายเนี่ยกลับไปที่บ้านที่จังหวัดตาก
แล้วก็กล่าวว่าเออจะมาเคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆให้เรียบร้อย

หลังจากนั้นก็เตรียมจะไปเริ่มงานเป็นแม่บ้านที่โรงพยาบาล
ทำงานใหม่ได้เพียงไม่นานครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้หลักฐานชิ้นสำคัญครับคุณมิ้นคุณผู้ชมดูภาพหน้าจอจากนี้ไปให้ดีนะฮะ

เป็นวงจรปิดที่จับภาพวินาทีของคนก่อเหตุนายทศพลเนี่ย

ถ้าดูตามเวลาที่ปรากฏบนกล้องวงจรปิดคือสามทุ่ม

สี่ เดือนกันยานี่ลงจากรถแล้วนะครับ ค่ะ
เปิดประตูลงมาเดินอ้อมไปข้างหลังแล้วนั่นกำลังปีนข้ามรั้วปีนแล้วฮะ

นั่นจังหวะนั้นคือเดินเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ
นี่นะฮะ อันนี้ภาพซูมใกล้ให้เห็น

เขามาจอดเสร็จปั๊บ คือรีบขับมาจอด

แล้วคือเหมือนจะรีบจอดด้วยเมื่อกี้มีจังหวะเครื่องกระตุก

นี่ปีนปุ๊บเดียวถึงเลย

ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นเสียงปืนมันดังขึ้น

ภาพมุมนี้นะฮะจะมีรถกระบะของผู้ก่อเหตุ

ค่ะ เนี่ย

กลับขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย

นี่คือภาพหลักฐานชิ้นสำคัญที่เราได้มานะฮะ
แล้วพอไปตรวจสอบภายในบ้านปรากฏว่า
มีกล้องวงจรปิดเอามาติดเอาไว้
กล้องวงจรปิดเนี่ยเอามาติดไว้แบบนี้

เอามาติดไว้ก่อนที่แม่ยาย

แล้วพอแม่ยายกลับมาปั๊บพูดอะไรในบ้าน

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณ

ประมาณสักสี่ทุ่มได้ยินเสียงดังปั้ง

แล้วสักพักหนึ่งฮะได้ยินเสียงลูกสาวของบ้านนี้

วกกับเสียงของหลานสาววัยสี่ขวบ

กลายเป็นว่ามีทั้งเสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่ร้องระงมไปหมด

ก็เลยกดโทรศัพท์หาตำรวจครับ

สงสัยคนก่อเหตุคงจะแค้นแม่ยาย

สี่ทุ่มเนี่ยคือได้ยินเสียงแบบ

ทีแรกในใจก็คิดว่าเขาจุดผู้หรือ
อย่างสักอย่างนะครับ แล้วพอ
ได้ยินเสียงน้องเขาร้อง ก็เลยวิ่งมาเปิดประตูแล้วก็เจอป้ามาพร้อม

เข้าเป้าทั้งสองนัดเลยฮะ ค่ะ

อายุห้าสิบสองบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเขาเคยไปทำงานที่เกาหลีใต้

แล้วก็ไปอยู่กับเมียจนกระทั่งหลัง

เป็นไปได้ว่าคนก่อเหตุน่าจะโกรธแค้นแม่ยาย
ปมที่ยุให้ผัวเมียเขาเลิกกันครับ
พลิกศพอะครับตอนพลิกศพเขาเขา สันนิษฐานว่ายิงจ่อยิงนะครับ ในเบื้องต้นทางคดีตำรวจก็สันนิษฐานว่า
ปมเหตุน่าจะมาจากปัญหาสะสมภายในครอบครัวนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปคลี่ดูว่ามันมีปัญหาอะไร

อันนั้นคงต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
จนถึงตอนนี้ครับอยู่ระหว่างการล่าตัวคนก่อ
เหตุเพราะว่าขับรถหลบหนีไป
เน้นพื้นที่พิกัดการตามหาคือแถวแถวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมานะฮะ
รวมถึงตามจากบ้านเพื่อนสนิทคนรู้จักคนใกล้ชิด
ที่คาดว่าคนก่อเหตุจะไปขอความช่วยเหลือ
ขอดูภาพคนก่อเหตุอีกครั้งชัดๆนะครับ
เผื่อถ้าเกิดว่าใครเจอผู้ชายหน้าตาแบบนี้
พบเบาะแสแจ้งได้เลยครับตำรวจในพื้นที่จังหวัดตากนะฮะ
เพราะว่าเขายิงแม่ยายของเขาเนี่ยถึงแก่ความตายแล้วก็หลบหนีไปครับ
ของคุณแค้นมาแปดปีใช่ไหมคะ ครับ